ทางด้านนายอดิศักดิ์เบญจสิริวัลอุปนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล
และประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาติเปิดเผยนะครับ
จากการที่ฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย สองพัน
ที่ประเทศเติร์กมินิสถานเนี่ยเลื่อนจากเดิม ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์
จนถึงสิบมีนาคมให้เลื่อนไปแข่งขันในวันที่ห้าถึงสิบหกสิงหาคมแทนนะครับ
โปรแกรมดังกล่าวเนี่ยก็จะไปแทนในศึกฟุตซอลชิงแชมป์สโมสรเอเชีย สองพันยี่สิบ
แล้วก็จะเลื่อนรายการชิงแชมป์สโมสรเอเชียไปแข่งในช่วงปลายเดือนธันวาคมแทน
ก็คือช่วงปลายปีนั่นแหละซึ่งโปรแกรมดังกล่าวนั้นยังไม่ใช่โปรแกรมอย่างเป็นทางการนะ
เพราะว่าต้องหารือกับทางเจ้าภาพเติร์กมินิสถานว่าจะสามารถจัดการแข่งขันได้หรือไม่
คือตอนนี้โปรแกรมฟุตบอลต่างที่จะแข่งในช่วงต้นปีเนี่ย
จะไปอยู่ในช่วงกลางปีหรือไม่ก็ปลายปีไปหมดแล้วนะครับ